ข่าวต่อไปนี้ยังล่าตัวไม่เจอค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือแม่ค้าหน้าตาดีหน้าตาสวยด้วยนะ
และที่บอกว่ายังล่าตัวไม่เจอเพราะอะไรรู้ไหมคือเธอเนี่ยเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยแล้ว
พฤติกรรมของเธอนี่ไม่ธรรมดาค่ะความเสียหายเนี่ยจะไปแตะล้านแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นยังไงรู้ไหมคือเธอไปสวมบัตรประชาชนคนอื่น
แล้วเอามาเปิดบัญชีให้ผู้เสียหายอ้าวเธอรับพรีออเดอร์ของที่จีนมาไง
ใครอยากพรีออเดอร์ของที่จีนโอนตังมาให้เรียบร้อยสุดท้ายเงินเสียไปของไม่ได้มาค่ะ
หายแซ่บเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ถามว่าใครรู้ชื่อจริงของเธอบ้าง
ไม่รู้อะเพราะใช้ชื่อเยอะเหลือเกินบางทีก็ชื่อแพทบางทีก็ชื่อน้ำหวาน
เดี๋ยวชื่อฮันนี่เดี๋ยวชื่อซันแล้วก็อาชีพเธอนี่ก็เยอะเหลือเกินค่ะ
ขายคอนโดเป็นนายหน้าขายคอนโดเป็นพริตตี้ด้วยเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
ใช่สวยค่ะหน้าตาดีแล้วที่คนเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม
คือเธอจะมีการเอาบุคคลอื่นบุคคลที่สามเป็นแฟนบ้างเป็นน้องชายบ้าง
เป็นเพื่อนสนิทบ้างคือเหมือนกับมายืนยันว่าฉันมีตัวตนจริงนะ
ฉันไม่หลอกฉันไม่โกง หน้าจริงใช่ไหมคุณตัวจริงใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะ คนที่ตีแผ่เนี่ย แต่ใช้ชื่อปลอมหมดเลยใช่ไหม
คือเธอชื่อว่าคุณเตย คุณเตยเนี่ยเธอเป็นเน็ตไอดอลเป็นดาว ติ๊กต็อก เป็น เอ็ม ซี
เธอก็อัดคลิปลงในติ๊กต๊อกแล้วก็แฉเลยนะเป็นเรื่องเป็นราว
คุณเตยเนี่ยเธอพูดฉะฉานแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำมาก
บอกว่าคดีนี้นะไม่อยากให้ใครโดนอีกเพราะอะไร
เพราะว่าความเสียหายมันเยอะครึ่งล้านกว่าแล้ว
มีผู้เสียหายห้าร้อยกว่าคน
พฤติกรรมของสาวแสบแม่ค้าแสบคนนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวฟังคุณเตยเล่าฟังคุณเตยแฉค่ะ ครับ
แล้วก็พอมีคนสงสัยก็มีการไลฟ์สดแจกของเห็นหน้าจริงๆ
ซึ่งนางเป็นคนที่สวยและน่ารักมากๆ รวมถึงมีการให้น้องให้แฟนมายืนยัน
ซึ่งทุกคนมีตัวตนจริงๆหมดค่ะ และตอนหลังเนี่ยทุกคนโดนหลอกทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้นางหนีออกจากคอนโดแถวอโศกรัชดาเรียบร้อยแล้วนะคะ
หน้าจริงมีตัวตนจริงแต่ก็หลอกจริงด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้ผู้เสียหายเนี่ยก็ไปแจ้งความแล้วค่ะ ตอนนี้มันยังไม่คืบหน้าไงคดีนี้
ยังจับตัวแม่ค้าแสบคนนี้ไม่ได้แล้วกลุ่มผู้เสียหายเธอไปตามนะ
ไปตามขุดคุยประวัติของแม่ค้าแสบคนนี้คุณเตยเขาก็แฉให้ฟังด้วยเหมือนกันนะคะ
พวกเราเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็ช่วยกันสืบประวัตินางนะคะ ผลก็เป็นดังนี้เลย
หนึ่งเลยค่ะนางไม่มีบัตรประชาชนนะคะทำบัตรประชาชนตอนสุดท้ายเก้าขวบค่ะ
ซึ่งเป็นตอนที่นางเด็กมาก หลังจากนั้นมาค่ะนางก็ใช้ชีวิตด้วยการขโมยบัตรประชาชนคนอื่นค่ะ
ถามว่านางขโมยบัตรประชาชนคนอื่นมาตลอดแล้วจะทำอะไรได้ทำได้ทุกอย่างค่ะ
นางเอาบัตรประชาชนคนอื่นที่นางขโมยนะคะ ไปเปิดบัญชีธนาคาร
ซึ่งใช้บัตรของหลายคนมากแล้วนะคะ ที่เอาไปเปิดบัญชีธนาคารได้
ซึ่งหน้านางกับในรูปเนี่ยแตกต่างกันทุกคนเลย เป็นเหตุผลที่นางไม่เคยโดนจับเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคนเนี่ยไปคอมเมนต์เยอะมากนะว่าแบบว่า
ก็โดนเหมือนกันเสียไปพันสามเนี่ยไม่ทวงเลยนะสุดท้ายก็ปิดเฟสหนี
แล้วมีผู้เสียหายคนนึงนะเอาคลิปไลฟ์สดของแม่ค้าแสบคนนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกว่าโดนโกงเงินรวมกันเป็นล้านแล้ว
โฉมหน้าของสาวแสบรายนี้ที่เรียกตัวเองว่าชื่อสัน
คือเวลามีคนโจมตีมีคนด่าเยอะมากเนี่ยเธอก็จะมีการออกมาไลฟ์
แล้วหลังจากนั้นก็ปิดเพจหนีนะคะ
พี่คุณหลิวพี่ไปเกือบร้อยหกสิบตัวไม่มีคำว่ากลัวถูก ไปขัดหูขัดตาคนขายแพงเพราะดันขายถูกกว่าหรือเปล่าคะ อันเนี้ยซันนะไม่อยากจะพูดนะ แต่มันก็มี
มินก็เคยมาชี้แจงว่ามันก็มี
เนี่ยคุณผู้ชมดิฉันไปดูคอมเมนต์นะคนมาคอมเมนต์เยอะจริง
แล้วมีคนนึงเขามาบอกว่าเราคือผู้เสียหาย
ที่นางนำบัตรประชาชนเราไปแอบอ้างไปเปิดบัญชีธนาคาร
ตอนนี้เราเสียหายมากเราอยากดันให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังเลย
แล้วล่าสุดทีมข่าวติดต่อไปยังกลุ่มผู้เสียหายนะ
แล้วมีตัวละครใหม่มาคุณผู้ชมตัวละครนี้ชื่อแม็กซ์
คือใครแม็กซ์คือคนที่กลุ่มผู้เสียหาย
เข้าใจมาตลอดเลยว่าแม็กซ์คือน้องชายของแม่ค้าแสบคนนี้
เพราะแม่ค้าแสบจะพยายามให้แม็กซ์ช่วยยืนยันว่าไม่โกง
แล้วตอนที่เริ่มเปิดพรีออเดอร์ก็เนี่ยให้มีแม็กนี่แหละ
เป็นคนช่วยยืนยันแต่พอมารู้ที่หลังเนี่ย

แล้วแม็กซ์เนี่ยก็เป็นคนให้ยืมบัญชี
เอาบัญชีแม็กซ์มาใช้ในการรับโอนเงินหลัก ครับ

หนึ่งเลยบัญชีแรกก็คือบัญชีที่แม่ค้าคนนี้
หลอกเอาบัตรคนอื่นมาเปิดบัญชีอันนี้หนึ่งแล้ว
บางทีไปหลอกแบบนี้นะฮะคนก็หลงเชื่อนะ
คนก็อยากได้เงินบอกเปิดบัญชีครั้งหนึ่งให้พันบาท
แต่เอาบัญชีมานะเดี๋ยวฉันทำธุรกรรมทางการเงินเอง
แต่ลักษณะนี้คือการที่เขาไปเอาบัตรประชาชนไง
บัตรของคนอื่นมาแล้วตัวแม่ค้าคนนี้
เอาบัตรนั้นไปเปิดบัญชี โดยภารการเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีบัญชีที่ยืมมาจากแม็กซ์ด้วย
รวมถึงอีกบัญชีหนึ่งคือเป็นบัญชีของแฟนเธอที่เป็นคนจีนคือแฟนเธอเป็นคนจีนก็จริงแต่ว่าทำงานอยู่ที่ไทย ทีเนี้ยค่ะ ทางแม็กซ์แล้วก็แฟนคนจีนของเธอเนี่ยนะพยายามที่จะมาเคลียร์กับกลุ่มผู้เสียหายแทนเธอละ ครับ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวตัวแม่ค้าคนนี้นะจะโอนมามาให้สองแสน
มาให้กับแม็กซ์มาให้กับแฟนเป็นตัวแทนในการเอาเงินสองแสนนี้
มาจ่ายให้กับผู้เสียหาย ถามว่าพอเหรอคุณ
เขาบอกว่าอุ๊ยเนี่ยที่รวมกันได้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยประมาณห้าแสนนะ
ความเสียหายมีผู้เสียหายประมาณห้าร้อยกว่าคน
แล้วท้ายที่สุดนะคะแม็กซ์บอกแบบนี้บอกว่าคือผมติดต่อไม่ได้แล้วอะ
เขาปิดเฟสไปแล้วเขาปิดเบอร์ไปแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย
แล้วผู้เสียหายก็เลยบอกว่ากลายเป็นเนี่ยมาดันดันดันเรื่องนี้
อยากให้มันมีความคืบหน้าแล้วก็มีการไปแจ้งความตามสอนอต่าง
เดี๋ยวรอตำรวจตรวจสอบข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลก่อนนะ
อยากให้ตามจับตัวได้แต่อย่างไรก็ตาม
ถ้าเกิดฝั่งแม่ค้าคนนี้คือเธอบริสุทธิ์ใจ
แล้วเธอบอกว่าพรีออเดอร์ไปไม่ได้โกงจริง
พร้อมที่จะคืนเงินให้เนี่ยติดต่อมาได้ทางไทยรัฐทีวี
เราเปิดพื้นที่ให้ให้เธอได้ชี้แจง ใช่คุณจะชื่ออะไรก็ตามคุณแพทคุณน้ำหวานคุณฮันนี่คุณซันอะไรก็ตามเนี่ย คุณถ้าอยากชี้แจงชี้แจงได้เลย